เราไปดูข่าวใหญ่เหมือนกันนะครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
ก่อนหน้านี้ทำสโมสรฟุตบอลก็ประสบความสำเร็จ ล่าสุดครับ
เปิดตัวทีมอีสปอร์ตครับโอ้โหอย่างเท่เลยครับ
ถ่ายแบบยิ่งกว่านักเตะครับออกมาโปรโมทชุดนี้
ก็เป็นการจับตลาดของกีฬานะครับที่ตอนนี้ถือว่าฮิตมาก
แล้วก็เงินรางวัลเยอะจริงสำหรับอีสปอร์ตครับก็มั่นใจว่าจะเติบโตทางธุรกิจนี้ได้นะครับ
แน่นอนครับสำหรับการเข้ามาบริหารทีมครั้งนี้ครับ
ที่มองถึงอนาคตข้างหน้าเนี่ยครับมาถ่ายกับนักเตะนะครับ
เพราะว่านักเตะเองก็เล่นเกมอยู่แล้วนะครับ คุณเนวินก็บอกว่า มั่นใจนะครับว่าจะมีโอกาสนะครับ
แบบไร้ขีดจำกัดนะครับก็ติดตามกันได้ครับเป้าหมายเนี่ยคือการ ไปสู่ระดับโลกนะครับ
มินตันชิงแชมป์โลกนะครับที่เมืองหนันจิงของจีนนะครับ
หญิงเดี่ยวในรอบแรกเนี่ยก็เป็นน้องครีมนะครับบุษนันที่
เอาชนะทางเจบี้ชูมือหกสิบหกของโลกจากสหรัฐอเมริกาไปสองเกมรวดนะครับ
จะไปพบกับแคโรน่ามารินมือแปดของโลกจากสเปน
แล้วก็เน้นย้ำครับวอเล็กบอลนะครับ
สำหรับสโมสรชายชิงแชมป์เอเชียนครราชศรีมาเดอร์มอร์วีซีนะครับ
ถ่ายแล้วสดทางเฟซบุ๊คไทยรัฐทีวีตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
แล้วก็ชมบันทึกการแข่งขันทางหน้าจอไทยรัฐในเวลาเที่ยงคืนครับ